เพราะว่านี่ค่ะนักแสดงหนุ่มคนนี้เอิร์ทวิศววิทย์
เขาเดินทางไปที่สอนอพญาไทย

เรื่องกรณีที่มีรายชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์

เจ้าตัวก็เดินทางมาพร้อมกับทนายความส่วนตัวเลยนะคะ
นำเอกสารหลักฐานมายืนยันแสดงความบริสุทธิ์
และก็เปิดใจกับสื่อมวลชนว่า

เพื่อต้องการจะชี้แจงความบริสุทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็ยืนยันเลยนะคะว่าตัวเขาไม่ได้รู้จักกับนายแทนไทย
เจ้าของเว็บพนันออนไลน์เป็นการส่วนตัวเลย
ส่วนที่มีภาพของตัวเองไปขับรถหรูของนายแทนไทย
ออกมาจากบ้านพักนั้นชี้แจงแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าขับรถไปเพื่อนำไปประเมินราคา
และเตรียมเคลือบแก้ว
เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยค่ะคุณเอิร์ทเนี่ย
ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์อยู่
ส่วนภาพยนตร์ที่นายแทนไทยอำนวยการสร้าง

ตอนนี้ก็มีการเบรกการถ่ายทำเอาไว้ก่อนแล้วด้วยค่ะ
ชี้แจงตามความเป็นจริงครับว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับ

แต่เป็นวันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุที่แจ้งนะครับ
เหมือนลูกค้าทั่วไปที่เอารถเข้ามาแต่งมาให้ผมเซอร์วิสดูแลครับ
ตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานสุจริตแล้วก็ไม่เคยมีคดีอะไรด้วยครับ
ก็จริงของผมจริงผมทำสองอาชีพก็คือเป็นนักแสดง
แล้วก็ทำธุรกิจรถยนต์แล้วก็พวกทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับ

ผมมีเล่นหนังเรื่องโฟลคิงอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ
แต่เราก็ไม่ได้แบบสนิทสนมกันหรือว่า
ไม่ครับเขาติดต่องานมาปกติครับ
เรื่องภาพยนตร์เนี่ยเราต้องปล่อยไปตามขั้นตอนเขาเลย
ส่วนเขาจะเคลียร์ยังไงจะมีใครมารับอะไรคือผมไม่ทราบจริง
ผมมีหน้าที่แค่เป็นนักแสดงถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ตัดผมทิ้ง
เขายังดำเนินการต่อผมก็ก็ยินดีเล่นปกติครับก็ฝากทุกคนเนี่ยลองดูข่าววันนี้ที่ผมมาให้สัมภาษณ์ผมก็มาด้วยฐานะพยานแล้วก็ข้อมูลที่ถูกต้องก็ถ้าเกิดว่าเห็นแล้วว่าผมไม่ได้ผิดจริงก็ขอให้เมตตาแล้วก็รักเหมือนเดิม
แล้วก็ใช้บริการเหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ ทาง ตัวคุณเอิร์ธ เองเขาชี้แจงว่าเขา มีการแบบทำธุรกิจเกี่ยวกับ รถยนต์ ก็ เลยจะเห็นว่าเขามีการขับรถลูกค้าหลายคันเหมือน กันอืม จ้ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ ใช่ นะคะก็เคลียร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเข้าใจคุณเอิร์ธใหม่ละกันนะ